อ่าใครที่มีกำลังมีปัจจัย
ก็ไปซื้อได้ แต่ใครที่ยังเก็บเงินอยู่ ใช่

ที่จะขยายให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงธุรกิจ

แล้วก็รูปแบบต่างของการแปรรูปอีกมากมายนะครับ
ตอนนี้เขาบอกว่ามีธุรกิจแห่งหนึ่งมะขามแปรรูป
แตกลายผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ไปกว่า ห้าสิบ ชนิดแล้ว
แล้วก็สามารถสร้างยอดขายเติบโต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกปี
ติดตามได้จากคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ครับ
เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจผลิตมะขามแปรรูป
พร้อมคุยกับผู้บริหารว่าเขามีสูตรสำเร็จ

จะสามารถสร้างสรรค์แปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้กี่ชนิด

มะขามคลุกสี่รสแบบไร้เมล็ด
มีทั้งแบบรสดั้งเดิมและรสบ๊วย
เป็นการนำมะขามมาแปรรูปด้วยการอบแห้ง
และคลุกกับพริกเกลือและน้ำตาล
บางแบบก็นำมาคลุกกับน้ำตาลไอซิ่งค่ะ
จนได้รับการขนานนามว่าเป็นมะขามไอซิ่ง
สัตว์ส่วนพึ่งหวานทำมานานกว่า๒๐ปีแล้วค่ะ
ความคิดเริ่มต้นที่ลงทุนทำธุรกิจนี้
มาจากความชอบทำขนมของภรรยาค่ะ

จังหวัดที่ขึ้นชื่อว่ามีมะขามหวานที่ดีที่สุด
จึงเริ่มต้นนำมะขามมาสร้างสรรค์แปรรูป
เป็นอาหารทานเล่นรูปแบบต่างๆค่ะ
คุณพัชรีเนี่ยก็เป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์
อำเภอหล่มสักนะซึ่งเป็นดินแดนของมะขามหวาน นะครับ
ซึ่งก็ก็เลยเราก็เลยมองเห็นว่าตัวมะขามนี่แหละน่าสนใจ
ที่เราน่าจะเอามาลองมาทำตลาด
หรือมาเผยแพร่ให้กับทางผู้บริโภคดู
เพราะว่าในขณะช่วงนั้นเนี่ยเราก็มองว่า
มะขามหวานของเพชรบูรณ์เนี่ย
คนก็รู้จักไปทั่วประเทศนะครับ แต่หารับประทานยาก
จะรับประทานได้ก็ต่อเมื่อช่วงช่วงฤดูกาล
ฤดูหนาวที่เขาฝักออกแก่
จากผลิตภัณฑ์มะขามแปรรูปแล้ว
ยังมีผลิตภัณฑ์เลมอนพริกเกลืออบแห้ง

แต่ที่ขายดีที่สุดตอนนี้คือมะขามอบแห้งธรรมชาติ
แบบไร้เมล็ดและไม่ใส่น้ำตาลใช้มะขามหวานพันสีชมพู
รสชาติอมหวานอมเปรี้ยวกำลังดีค่ะ
บรรดาแม่บ้านและผู้สูงอายุนิยมซื้อไว้ติดบ้านเป็นอาหารทานเล่นค่ะ

คือกล้วยกรอบแก้วไส้มะขามค่ะ
ไอเดียมาจากการนำกล้วยและมะขามกวนมาทานด้วยกัน
เป็นอีกหนึ่งสินค้าไฮไลท์ของแบรนด์บ้านมะขามค่ะ
บ้านมะขามเราเนี่ยเราจะเป็นผู้ที่ มีความ คิดสร้างสรรค์
ในการสร้างผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมะขามเนี่ยมากที่สุดเลยนะฮะ
แล้วเราก็เป็นรายแรกที่ได้ทำตัวมะขามแปรรูป
ให้กับ ในกรุงเทพแล้วก็ในประเทศไทย
รวมถึงต่างประเทศซึ่งเป็นลูกค้าเราเนี่ยฮะ
เขาก็จะบอกเสมอว่าเออเขาไม่เคยเห็นผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้นะครับ
นี่คือนโยบายเราเลยนะครับที่ว่าจะนำมะขามมาแปรรูป
ในลายของมะขาม ให้ได้เท่าที่เราจะทำได้เลยนะฮะ
เราก็จะคิด สร้างสรรค์ไปเรื่อยๆ
จากธุรกิจในครัวเรือนที่เริ่มต้นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ปัจจุบันได้ขยายกิจการเพิ่มขึ้น
เนื่องจากต้องการเพิ่มกำลังการผลิต
ตอบสนองกับความต้องการของตลาดที่มีมากขึ้นค่ะ
เจ้าของธุรกิจจึงเริ่มกู้สินเชื่อเพื่อซื้อที่ดิน
และสร้างโรงงานจากธนาคารกรุงเทพค่ะ
ในช่วงรอยต่อที่จะขยายตัวเนี่ยครับ

เนื่องจากว่าในช่วงที่เราขอกู้เงินเนี่ยอัน
ตอนแรกเนี่ยเราก็ไปกู้เงินจากธนาคารของเอ่อเฉพาะกิจของรัฐบาลนะฮะ

แต่ว่ามันไม่พอที่จะ ซื้อที่ดินพร้อมทั้งสิ่งปลูกสร้าง
ที่จะสร้างโรงงานด้วยนะครับ
ก็เลยทำให้เราต้อง มองหาธนาคารพาณิชย์
ก็มาสรุปที่ทางธนาคารกรุงเทพที่เราได้คุยกัน
แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้

แล้วก็มีเงินทุนหมุนเวียนให้
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะขามต่างมีส่วนช่วยในการขับถ่าย
เหมาะกับคนที่กำลังมีปัญหาสุขภาพค่ะ
ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี
เจ้าของธุรกิจเชื่อว่าผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะขาม
จะสามารถเจาะตลาดกลุ่มคนรักสุขภาพได้ค่ะ
แต่ภาพรวมเทรนด์การดูแลสุขภาพในตลาดโลก
และการจะเข้าไปลุกตลาดเหล่านี้มีเคล็ดลับอย่างไร
เดี๋ยวเราไปฟังคำแนะนำจากนักวิเคราะห์
และผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมกันค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยเทรนด์สุขภาพกำลังมาแรง

เป็นหนึ่งในสมุนไพรที่มีสรรพคุณค่อนข้างหลากหลาย

แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การทำการตลาดในตลาดต่างประเทศเนี่ย

มาใส่ในการตลาดทั้งหมดได้
ขอแนะนำนะครับให้ทางบ้านมะขามเนี่ยลองเลือกดูครับว่า
เราจะนำจุดเด่นของสินค้าตัวไหนที่มาขยายในตลาดสุขภาพ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วยในการขับถ่าย
หรือเป็นเรื่องของวิตามินซีนะครับ
หรือช่วย ในส่วนบำรุงส่วนต่างๆเรื่องของวิตามินต่างๆ
ตรงนี้อยากจะให้ทางวัดมะขามเองเนี่ย
ดึงจุดเด่นสักอย่างหนึ่งของ สินค้าที่คือมะขามตัวนี้เนี่ย
ออกมาแล้วสื่อสารไปยังผู้บริโภค
จะทำให้เกิดความชัดเจนและดีกว่า
ปัจจุบันผลิตภัณฑ์บ้านมะขามหวาน

รวมถึงส่งออกไปขายยังประเทศจีน อินเดีย ออสเตรเลีย
และประเทศแถบตะวันออกกลางที่ชื่นชอบการรับประทานมะขามค่ะ
จนสามารถสร้างยอดขายเติบโตร้อยละยี่สิบถึงสามสิบทุกปีค่ะ
กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จคือวัตถุดิบมะขาม
จากแหล่งเพาะพันธุ์ดีในประเทศค่ะ
รวมถึงความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบผลิตภัณฑ์แปรรูปใหม่
ที่ครองใจลูกค้าเก่า และสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ได้อยู่เสมอค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐที